คุณเขมสอนคุณภาคภูมิค่ะดิฉันยังอยู่บริเวณด้านด้านหลังและแนวกั้นของตำรวจนะคะ
ซึ่ง ยังจะพาไปดูนะคะว่าจะมี การ เตรียมความกำลังนะคะ
มีเตรียมกำลังมีการ บัญชาการเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมนะคะ
เพราะว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะได้ได้ลุกแนวกั้นมาแล้วก็มีการตะโกนนะคะ
ใส่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ตลอดนะคะแล้วก็ทางตำรวจนะคะได้นำเอารั้วลวดหนามค่ะ
มาปิดตรงข้างคลองนะคะซึ่งเป็นจุดที่จะต้อง ข้ามเข้ามา
จะเป็นจุดที่สามารถที่จะเดินข้ามเข้ามาทางฝั่งธรรมเนียบรัฐบาลได้ค่ะ
มีการนำรั้วรวดหนามมากางไว้นะคะเพื่อไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมสามารถเดินมาได้
ขณะเดียวกันค่ะเท่าที่ดิฉันได้เห็นบรรยากาศเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ได้มีการเสริมกำลังทางตำรวจค่ะมีการสั่งให้นำโล่นะคะ
เพื่อที่จะเสริมเข้าไปในจุดข้างหน้าแล้วก็มีการอ่า
เชิญให้สื่อมวลชนที่ยืนอยู่บนหลังแนวรถเมย์ค่ะที่อ่า
ก่อนหน้านี้นะคะจะมีทางสื่อมวลชนค่ะไปยืนอยู่บนรถเมย์
เพื่อที่จะเป็นจุดสูงดูทางกลุ่มเป็นจุดที่จะดูทั้งสองฝั่งนะคะ
แล้วก็ทางฝั่งของตำรวจค่ะได้มีการไปยืนนะคะอ่า
สั่งการอยู่บนรถน้ำที่ได้มีการจอดไว้อะค่ะได้มีการอ่า
ไปดูแล้วก็เพื่อที่จะประเมินสถานการณ์นะคะ
เพราะว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะณขณะนี้เนี่ยได้มีการ มาอยู่ตรงจุดบริเวณด้านหน้าสะพานชมัยมรุเชษฐ์แล้วแล้วก็มีการตะโกนใส่ทาง
ตำรวจเป็นระยะค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะไทยรัฐไทยรัฐทีวีของเราได้มาอยู่บริเวณหลังแนวกั้น
ซึ่งมีรถฉีดน้ำนะคะแล้วก็มีกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจวางกำลังอยู่
แต่ว่าตอนนี้ค่ะเราได้ บีบมีความพยายามของทางตำรวจนะคะ
ได้บีบเราให้ออกมานะคะเพื่อที่จะขอไม่ให้มีการบันทึกภาพ
ในจุดที่จะมีการปฏิบัติภารกิจในค่ำคืนนี้ค่ะ
เราได้ถอยออกมาแล้วนะคะตรงนี้ที่จะมุ่งหน้าไปตรงแยกวัดเบนค่ะ
แล้วก็ทางจุดที่อยู่ด้านหลังของดิฉันนะคะยังมีการวางกำลังเพื่อที่จะ
รับมือกับทางกลุ่มผู้ชุมนุมที่ตอนนี้นะคะได้มีการเคลื่อนเข้ามาประชิดกับทาง
แนวกั้นด้านหน้าแล้วค่ะศิริรักษาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีสดจากบริเวณด้านรอบทำเนียบรัฐบาลค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณสิริวัลด้วยนะคะอย่างที่คุณสิริวัลรายงานนะคะ
คือทั้งสองช่วงที่คุณสิริวัลรายงานอยู่จะเห็นเจ้าหน้าที่อยู่ด้านหลัง
คือเจ้าหน้าที่ก็พยายามจะกันพื้นที่ให้สื่อมวลชนอยู่ในจุดที่สามารถอยู่ได้นะคะ